คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ
มีความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมนักธุรกิจหญิง

ซึ่งเมื่อวานเรานำเสนอเป็นข่าวใหญ่ไปแล้ว
เพราะว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านหลังนี้

นักธุรกิจเสียชีวิตคาบ้าน
แล้วก็ยังฟันคนในบ้านจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ว่าใครที่เป็นฆาตกร
ปรากฏว่าคนที่เป็นฆาตกรไม่ใช่ใครอื่นใดนะฮะ
เป็นคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
และเป็นคนที่คนตายเคยมีบุญคุณด้วย
แต่ปรากฏว่าย้อนมาฆ่าจนผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะครับ

คนร้ายได้ใช้ของมีคมฆ่านางสาวรัฐคณิสร
จารุพัฒน์กิติโชธอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรติกรุ๊ป
ที่รับทำเกี่ยวกับโครงข่ายอินเตอร์เน็ตนะครับ

แล้วก็ยังได้ทำร้ายนายรุจิภาษโชติธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของนางสาวรัฐคณิตศรด้วยนะครับ

อย่างที่บอกไปเป็นคนใกล้ตัวครับ

ผู้ตายให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินมาโดยตลอดนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์
ร่วมกับกองกำกับการสืบสวนเมืองนครสวรรค์
ได้มีการสอบปากคำนายชโนไทยวงแสง

เพราะเมื่อวานตำรวจแน่ชัดแล้ว

ก็ขอสารอนุมัติในการออกหมายจับ
จนกระทั่งต้องมีการจับกลุ่ม
แล้วก็สืบสวนนายชโนไทยวงแสงนะครับ
นายชโนไทยเนี่ยนะฮะสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการสวมเสื้อผ้าชุดใหม่หลังจากที่ก่อเหตุเมื่อวานแล้ว
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือหลังก่อเหตุได้สวมเสื้อสีแดงออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดนะครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าช่วงหลังเกิดเหตุ
คือสักประมาณบ่ายสองกว่า
นายชโนไทยออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ
ขับรถจักรยานยนต์หลบหนี
โดยมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
เพราะนายชโนไทยเข้าไปที่บ้านที่เกิดเหตุ

ตอนเข้าไปจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้านะ
แต่ออกมาไม่ได้ใส่เสื้อตัวเดิม
ใส่เสื้อสีแดงออกมาแล้วก็ปิดบังใบหน้า
ขับขี่รถจักรยานยนต์จากหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
หลบหนีไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าเท่ากับ
นายชโนไทยผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ ห้า ชั่วโมงคุณนะครับ ในการสอบสวนเนี่ยนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลร่มฉัตรจังหวัดนครสวรรค์
เดินทางมาทำแผลให้กับผู้ต้องหาด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลจากอาวุธมีดฟันที่ศีรษะสองแผล
เป็นแผลแนวยาวนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเกิดจากการต่อสู้กัน
ระหว่างตัวผู้ต้องหากับนายรุจิภาษณ์

เพราะว่าก่อนหน้านั้นนายรุจิภาษณ์ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ

บอกว่าเขาเห็นนายชโนไทยเข้ามาในบ้าน
นายชโนไทยก็เห็นเขา
และพยายามที่จะข่มขู่เอาโทรศัพท์จากเขา
ให้เขาโอนเงินในบัญชีธนาคารให้ห้าแสนบาท
แต่ว่าตัวนายรุจิภาษณ์ตอนแรกขัดขืน

คือนายรุจิภาษณ์บอกว่าโอ้โหผมนะคุณ
ต่อสู้กับนายชโนไทยทั่วบ้านเลย
เขาพยายามเอามีดจะมาแทงมาฟันผม
ผมโดนฟันจนเลือดอาบ
ผมก็ใช้อาวุธมีดเหมือนกันที่จะโต้ตอบเขาเหมือนกัน
แต่ท้ายที่สุดผมหมดแรงครับเพราะเลือดอาบเต็มตัวผมเลย
ผมก็เลยยอมฮะยอมอยู่นิ่ง
แล้วก็ยอมโอนเงินอะไรให้เขา
แต่ก็หลอกเหมือนกันหลอกเขาว่าผมไม่มีเงิน

จนกระทั่งนายชโนไทยผู้ต้องหาออกจากบ้านไป
ตัวเขาก็คลานออกมาจากในบ้าน

พยายามตะโกนเรียกให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ก็เปิดเผยนะครับว่า
เบื้องต้นจากการสอบปากคำนายชโนไทยผู้ต้องหา
ให้การรับสาภาพครับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุใช้อาวุธมีด
เป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายนายรุจิภาษณ์จนได้รับบาดเจ็บคาบ้านพักนี่แหละครับ
ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหลบหนีไป
ส่วนอาวุธมีดและของมีคมที่ใช้ในการก่อเหตุนั้นนะฮะ
นำใส่กระเป๋าเป้ออกมาจากบ้าน
เพราะในกล้องวงจรปิดก็เห็นแล้วฮะเขาสะพายเป้ออกมานะครับ
พร้อมกับเสื้อผ้าที่ยัดใส่กระเป๋าหลังก่อเหตุ
โดยให้การอ้างนะครับว่านำไปทิ้งที่แอ่งน้ำแหล่งแห่งหนึ่ง

ในพื้นที่หมู่สิบตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

เพื่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครสวรรค์ด้วยตนเองนะครับ
ตำรวจสามารถยึดของกลางคือสร้อยคอทองคำสองเส้น
เส้นหนึ่งก็หนักสองบาทนะนะฮะของผู้เสียชีวิตและของผู้บาดเจ็บด้วย
ซึ่งผู้ต้องหาให้การนะครับว่าสร้อยทองของผู้เสียชีวิต

เพราะว่าไปหยิบมาจากบนที่นอนของผู้เสียชีวิต
ส่วนสร้อยคอทองคำอีกเส้นของคนเจ็บก็คือนายรุจิภาษณ์
ก็กระชากจากคอของนายรุจิภาษจนขาด
แต่ตำรวจตรวจแล้วก็ยึดคืนได้ทั้งหมดทั้งสองเส้นนี้นะครับ
ส่วนปมก่อเหตุปมก่อเหตุครั้งนี้เนื่องมาจาก ความขัดแย้งนะคุณ
ความขัดแย้งเรื่องหนี้สินที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ ค่ะ
หนี้ผู้เสียชีวิตหลักแสนคุณและมีหนี้อื่นด้วย
จากนั้นก็เลยพยายามที่จะไปพูดคุยกับผู้เสียชีวิต

โดยผู้เสียชีวิตนะฮะต้องการให้ผู้ต้องหาเนี่ย

ทีนี้ตัวของผู้ก่อเหตุก็บอกไม่ได้

ผมก็ไม่ยอมเอาบ้านผมไปจำนองหาเงินมาใช้หนี้หรอก

กระทั่งมีปากเสียงกระทบกระทั่งกัน
ทำให้ก่อเหตุขึ้นครั้งนี้นะครับ
ส่วนการทำแผนเนี่ยขอเวลาสักนิดนึง
เข้าใจว่าอย่างเร็วยังไงก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น
ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องของการขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของกลาง

แต่ว่าเขารับว่าเขาเป็นคนลงมือ
แต่ประเด็นที่สื่อเสนอเมื่อวานเนี่ยหลักฐานที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย
ก็สอดคล้องกันเป็นเรื่องของการเรื่องเงินเรื่องทอง
ที่มีการกู้ยืมเงินไปลงทุนหรือร่วมลงทุนนี่แหละ

สุดท้ายก็เรียงหนี้สินแล้วนะคุณนะนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวของนายรุจิภาพผู้บาดเจ็บ
เขาก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าตอนนั้นนะครับ
ตัวผู้ต้องหาเอามีดข่มขู่ฟันเขา
แล้วก็มีการดำเนินการอายัดบัญชีของผู้ตายครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องเงินที่มีการโอนจากบัญชีไปจำนวน ห้าแสนบาทนั้น
ก็ต้องมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาให้การนะครับบอกว่า ได้ถอนเงินสด
จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทออกไปใช้
แต่จะมีการถอนเงินมากกว่านี้หรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบดูนะครับ

อาวุธมีดเสื้อผ้าการ์ดฮาร์ดดิส
บันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านที่เกิดเหตุ
กระเป๋าเป้รถจักรยานยนต์ที่ผู้ก่อเหตุใช้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการเข้าไปตรวจค้น
ตามจุดที่ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนนะครับ
ก็สรุปคือตอนนี้ได้มาบางส่วนนะคุณฮะ

ด้านของพ่อผู้ต้องหาเองให้การนะครับ
บอกว่าลูกชายบอกมาเหมือนกัน
บอกว่าโกรธที่ถูกคนตายถีบหน้า

ตัวลูกชายตอนนั้นถูกด่าแบบนี้ก็เลยโกรธครับ
หยิบมีดในบ้านมาก่อเหตุนะฮะ

ครับเขาบอกว่าเขาโกรธ
ตา แต่ผมเลยให้เมียไม่บอก
บ้านมันขายยากไม่เหมือนขาย
เดี๋ยวมีเงินไปใช้หนี้ไม่คมขอเวลาหน่อย เนี่ยค่ะ
พ่อก็ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
เพราะว่าจริงหลังจากที่ลูกก่อเหตุแล้ว
ลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีอยู่ในพื้นที่นั่นแหละค่ะ

แล้วก็ไปจอดรถซ่อนตัวอยู่ในป่าหนองน้ำที่ตำบลหนองกรดนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการประสานพ่อว่าจะให้พ่อพาไปมอบตัวหน่อย
แล้วตอนที่ระหว่างทางพ่อก็เลยถามลูกไง

ลูกก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าที่ลูกเจ็บที่หัว

ถีบโดนอะไรแบบนี้เลยก่อเหตุด้วยนะคะ
ล่าสุดหลังจากที่ผู้ต้องหาเข้ามอบตัว
แล้วก็ทำการสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหา ออกจากสพเมืองนครสวรรค์
เพื่อจะไปนี่คุณทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
และค้นหาของกลางต่างอะไรมากมายนะฮะ
ที่ผู้ต้องหายังซ่อนไว้อยู่
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้ที่บรรจุอะไรต่าง

แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวก็ต้องนำตัว
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านที่เกิดเหตุด้วย
ก็ถือว่าตำรวจนครสวรรค์ก็คลี่คลายคดีใหญ่

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ